คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะ
คนโพสต์เขาบอกว่าอยากจะเตือนภัยสำหรับสาวที่ต้องขึ้นรถเมย์
เดี๋ยวนี้ต้องเตือนทั้งสาวแท้และสาวประเภทสอง
ค่ะขึ้นรถเมย์สายเจ็ดนะคะปรากฏว่ามีคุณลุง
ขึ้นรถเมย์มาแล้วก็ยืนเอาเป้าไปถูหลังเธอตลอดเวลา
ตั้งแต่ขึ้นป้ายสารเจ้าพ่อเสือไปจนถึงป้ายเสือป่า
เอาเป้าไปถูตลอดเลยจนเธอต้องด่า
แต่ลุงคนนี้ก็ยังไม่ยอมรับนะคะไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้มาไงแต่ว่าไม่พี่ไม่ทำกับหนูแต่พี่ก็ต้องทำกับคนอื่นถูกต้องไหมคะ
ผมไม่ได้ทำกับคนอื่นผมยืนแบบนี้

เนี่ยรถมันนิ่งมากแต่แต่ตัวหนูโยกอย่างนี้แล้วคุณพี่คุณพี่ว่าหนูต้องตลกไหม
เหมือนหนูอยู่บนไวกิ้งอะตอนเนี้ยสนุกมาก
อะแล้วคุณพี่ยอมรับไหมว่าคุณพี่ทำหนูไม่ว่าอะไรหรอกคุณพี่คุณพี่ คนนั่ง
แต่ว่ามือมันไม่น่าโดนไง มันไม่น่าลวง ได้ไงมือน่ะ
อืมก็คือในคลิปนี้เหมือนกับสาวประเภทสองผู้เสียหาย
ก็ต่อว่าลุงคนนี้แบบนอนสต๊อป แบบไม่อยู่สามนาทีเลยนะ
เพราะว่าเธอบอกว่าคือไม่ได้เป็นครั้งแรกเธอขึ้นรถเมษายนี้อยู่บ่อย
แล้วก็จำได้ว่าเจอคุณลุงคนนี้เป็นประจำแล้วก็จะชอบมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่เสมอ
หลังเนี่ยเธอบอกว่าเจอทีไรจะเดินหนีตลอดนะแต่ว่าครั้งนี้คือหนีไม่ไหว
เพราะว่าคนมันแน่นจริงไม่รู้จะหลบไปยืนตรงไหนอะแล้วลุงคนนี้ก็คือเหมือนกับแอ่นเป้าไปถูหลังเธอ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เอาเป้าไปถูเหมือนกับเอามือไปล้วงด้วย
ซึ่งเธอรู้สึกได้นั่นแหละนะว่ากำลังถูกกระทำอยู่
คือผู้ชายคนนี้ก็พยายามบอกว่ารถมันแน่นใช่แต่ถ้าเราดูจากคลิปเนี่ย
ถามว่าแน่นไหมมันก็แน่น แต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นอัดกันจนเป็นปลากระป๋อง อืม
ใช่ค่ะคือสาวประเภทสองคนนี้เขาก็เลยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็มีข้อความบอกว่าลงก็ได้รถเมย์สายเจ็ด
คือลุงคนนี้ขึ้นรถจากศาลเจ้าพ่อเสือเจอบ่อยมาก
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอก็ล้วงแล้วโดนล้วงแล้วจนรู้เลยนะว่าลุงคนนี้ลงป้ายเสือป่า
ปกติก็เดินหนีตลอดแต่วันนี้หนีไม่ได้คนแน่น
หงุดหงิดแล้วต้องมาโดนกอดโดนรัดแบบนี้อีกเนี่ยนะคะ
คนก็แชร์กันเยอะอะ สายเจ็ดนี้วิ่งคลองขวางหัวลำโพง
อืมแต่ผู้ชายคนนี้เขายืนยันนะว่าเขาไม่ได้ทำ
ใช่ค่ะเขายังคงปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำ
รถมันแน่นมันเบียดเพราะรถคนมันเยอะอะครับทีเนี้ยค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
นักข่าวของเราก็เลยนัดคุยกับผู้เสียหายนะคะ
ซึ่งก็คุณกรรมนาศบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวาน
ยืนอยู่บนรถเมษายเจ็ดกำลังจะไปทำงาน
ก็มีผู้โดยสารลงไปจำนวนนึงเธอก็ขยับเข้าด้านในรถ
จังหวะที่รถออกตัวรู้สึกเหมือนมีอะไรไปโดนที่ก้น
สักพักเนี่ยเหมือนมีมือลอดเข้าไปใต้หว่างขา
ตอนนั้นคิดในใจว่าอ้าวโดนเขาให้อีกแล้ว
แต่ก็ยังไม่ทำอะไรคิดว่าเดี๋ยวก็คงหยุด
แต่ไม่หยุดยังจับไปที่สะโพกซ้ายทีสะโพกขวาที
แล้วก็ค่อยล้วงเข้าไปในกางเกงด้วยค่ะ
จับที่สะโพกซ้ายแล้วก็ที่สะโพกขวาแล้วก็ค่อยล้วงเข้าไปในที่กางเกงเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แบบแบบล้วงแบบถกกระโปรงขึ้นแล้วก็ล้วงอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
แล้วก็แล้วเขาก็เริ่มเอาเอวเขามาสีกับก้นหนู
ค่อยแล้วก็สีแล้วก็ทำของเขาไปเรื่อย
จนหนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แล้วมันไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าอันหนึ่งอากาศร้อนแล้วก็สองคือหนูงุนหงิดแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนมาเกาะแกะอะไรอย่างนี้หนูรำคาญ
หนูก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็หันไปถ่ายเขา

พอเขารู้ว่าหนูถือกล้องเขาหลบหน้าเลยแบบหลบหน้าเลย
แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำนะคะเขาแค่หลบหน้า
แล้วเขาก็พยายามพูดเหมือนว่าหนูก็เป็นคนผิด
หนูถอยหลังไปโดนเขาคนมันเบียดบ้างมันก็ต้องโดนบ้าง
หนูก็บอกมันก็เบียดค่ะแต่แบบมันไม่พอเหมาะพอดีขนาดนั้นหรอกเนอะ
ถ้าเกิดคนเบียดกันธรรมดาอะไรอย่างนี้หนูก็บอก
หนูก็บอกเขาไปก็เป็นเหมือนในคลิปทุกอย่าง
เนี่ยค่ะผู้เสียหายก็บอกว่าระหว่างที่เธอโวยวายใส่ลุงอะนะคะ
คนในรถเมย์ก็แน่นคนก็เยอะนะคะแต่ว่าก็ไม่มีใครช่วยเธอ
ทุกคนเหมือนกับนั่งเงียบเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็ถ้าฟังจากในคลิปจะมีเสียงผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่บอกว่าเอามือบีบไปเลยน้องไม่ต้องเกรงใจก็จะมีอยู่คนหนึ่งนะ
คุณกัมปนาศก็บอกว่ามันหลายครั้งแล้วไง
นี่มันครั้งที่สี่แล้วนะที่ถูกคุณลุงคนนี้ลวนลาม
แล้วก็ไม่ใช่คนนี้คนเดียว มีคนอื่นด้วยที่ทำกับเธอแบบนี้
ก็เลยบอกว่ารถเมย์สายนี้มันน่ากลัวหรือเปล่า
เธอบอกว่าไม่ใช่แค่ลุงคนนี้นะขึ้นทีไรก็เจอเจอบ่อยอะที่มาลวนลามอะ
กระเป๋ารถเมย์ยังเก็บตัวปกติเลยค่ะพี่ไม่ทำอะไรเพิ่ม
ก็มีหนูคนเดียวที่แบบกระเทยโหกเวกโวยวายอยู่คนเดียวคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ประมาณสองสามเดือนก่อนโดนแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้เหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าหนูก็พยายามหลบแล้วก็พยายามเดินหนีตลอดนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานคือมันหนีไม่ได้จริงเพราะมันแน่นไปหมดเลยรอบข้าง
มีคนอื่นมันหนูแต่ว่าคนอื่นหนูไม่ได้จำลักษณะท่าทาง
แต่ว่าเขาทรงดูดีไม่น่าทำอะไรแบบนี้เหมือนกันนะ
แบบใส่ท้ายใส่สูตรอย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้หนูก็งงเหมือนกัน
แต่ว่าลุงคนนี้จะเจอบ่อยมากครั้งที่สี่แล้วน่าจะได้ครับ
เนี่ยค่ะแต่คุณกัมปนาศผู้เสียหายรายนี้ก็บอกว่า
หลังจากที่เธอโพสต์คลิปนี้ลงไปในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
แล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นในลักษณะที่ว่าอ๋อ
คุณลุงคนนี้เคยโดนมาแล้วเหมือนกันเคยถูกลวนลามมาแล้ว
คุณลุงคนนี้เลยจำหน้าได้เลยอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่ณตอนนี้ยังไม่ได้ไปแจ้งความนะคะ
แต่เธอบอกว่าเดี๋ยวไปแจ้งความแน่จะได้เป็นอุทาหรณ์ด้วย

ก็ดีฮะถ้าแจ้งความก็จะได้ชัด

ว่าเขาทำจริงไม่จริงอะไรยังไง